ท่านผู้ชมครับเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้ให้นะฮะ
เพิ่งเป็นคลิปเป็นข่าวกันเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
ผู้ชายคนหนึ่งก่อเหตุเอาไว้จนญาติเนี่ยเอือมละอาเหลือเกินนะฮะ
เมาอารวาสทำร้ายญาติบาดเจ็บไปสามคน ค่ะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
ทำอะไร นี่พ่อหนู พ่อมึงเรื่องมึงไง มาไป

ไม่ได้ อ๋อ ทำนั้นทำ
มึงกล้าไหม

ตั้ม มา ตรงนี้เอ้ย เข้าไปเข้าไปเข้าไปอ่านะ

โอ้โห
ทำไมทำแบบนี้
นี่ฮะทำร้ายญาติบาดเจ็บไปสามนะครับ

ห้องแถวในซอยเทิดไทยสี่สิบห้านะครับ
ที่เขตภาษีเจริญกรุงเทพนะฮะ
เจ้าของบ้านคือนายธนกฤษอายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสองสามทุ่มคืนที่ผ่านมา
ตั้มเนี่ยเป็นหลานแท้เมามาเมามาจากที่อื่น
มาถึงก็มาอารวาสนะจะทำร้ายคนนู้นคนนี้

ถูกในตั้มเนี่ยชกเข้านะฮะเข้าศีรษะกับดั้งจมูก
แว่นเพิ่งซื้อมาไม่ถึงอาทิตย์บิดเบี้ยวไปเลยนะครับ

ยังทำร้ายญาติอีกสองคนซึ่งอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
บาดเจ็บกันไปตามกันสามคน
เสร็จแล้วก็ถอดเสื้อเรียกลูกสาวอายุแปดขวบ
ขี่จักรยานยนต์จะหนี รถล้มฮะ
ดีลูกสาวกระโดดลงมาทันนะเลยไม่เจ็บไปด้วย
ไปทำร้ายทำลายรูปปั้นพญานาค
แล้วก็อ่างน้ำผู้ที่อยู่หน้าห้องแถวของญาติแถวนั้นเนี่ย

แต่ตำรวจมาถึงเนี่ยในตั้มขี่รถหนีไปแล้ว
แต่เที่ยวนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้ว
ว่าต่อไปจะได้ไม่ต้องไปเกิดที่อื่นนะฮะ
ก็เลยอยาก ให้ นำเข้าไปบำบัด เพื่อที่จะได้หาย จากอาการนี้ นะครับ มีอาการยังไง
อาการตามที่เห็นแต่ถ้าเผื่อตำรวจเห็นก็คงจะเข้าใจมากกว่า
ผมเห็นผมว่าไม่ใช่เมาเหล้าธรรมดานะฮะก็คือแค่นี้
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นทางการต้องมาพิจารณาตัวนี้
เพราะว่าของพวกนี้มีเยอะมากเลยยาบ้ามีเกือบทุกซอย
ติดเหล้าหนักมากนะฮะเมาทำร้ายก่อเหตุคนในบ้านญาติญาติเนี่ยมาหลายครั้งแต่ครั้งนี้ญาติญาติบอกไม่ไหวฮะอย่างคนหนึ่งที่อายุเจ็ดสิบนายปรีดาเนี่ยถูกทำร้ายจนบาดเจ็บเหมือนกันเมื่อคืนนะครับบอกว่าในตั้มค่ะ
ตอนนี้คงไม่ใช่นิสัยแล้วล่ะนะน่าจะเป็นสันดารแล้ว
เข้าคุกไปออกมาแล้วมาทำอีกพูดไปแล้วนะ
พวกนี้มันพูดไม่ค่อยว่ามันมันอย่างลึกไปแล้วอะ ก็เหมือนหลายคดีที่ที่เกิดแล้ว
คือออกจากคุกมาไม่นานก็ไปทำคดีเดิมอีก
เราคิดว่าคนนี้จะรักษาไม่ได้หรอ นะ เราคิดว่าหลานคนนี้จะรักษาไม่ได้ รักษาแล้ว
รักษาแบบอาการทางจิตใจหรือว่าแบบทำตัวให้ดีขึ้นอย่างนี้
ว่าไม่หรอก เพราะว่ามันเป็นแค่ว่ามันอย่างเรื่องในสันดานไปอะ
ถ้าจะอ้างว่าเป็นอะไรโรคประสาท มันก็ พูดยากนะ
ประสาททำไมไม่รักษารักษาแล้วก็มีมีข่าวอยู่บ่อยนะ
ทางจิตทางจิตพอไม่ได้กินยาก็เอาอารวาสก่อเหตุอีก
ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปเจอแม่ของในตั้มนะฮะจะได้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ
แม่เนี่ยบ้านก็อยู่แถวย่านย่านบ้านญาติที่ในตั้มเขาไปอารวาสเนี่ยแหละฮะ
แม่บอกว่าแม่เนี่ยอยู่กับลูกสาวในตั้มนะ คือตัวในตั้มเนี่ยไปอยู่ที่อื่นไปอยู่คนเดียว
แต่มาบ้านแม่บ่อยมาหาบ่อยคือมากินข้าวมั่งมาขอเงินมั่งครั้งนึงเนี่ยเมามานะ
มาถึงมาขอเงินแม่นะครับแม่ไม่ให้ตีแม่ไปทีนึง
เช้ากลับมาอีกรอบมากินข้าวแม่บอกเมื่อคืนทำอะไรรู้เปล่าไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องพอเล่าให้ฟังก้มกราบขอโทษแม่แม่ก็ใจอ่อน
แต่ครั้งนี้เหตุการณ์ครั้งนี้แม่บอกไม่ใจอ่อนแล้วนะครับบอกญาติญาติไปแล้วนะครับ
บอกว่าให้ไปแจ้งความเลยนะฮะ พอติดคุกเสร็จไปเอามาเอาไปบำบัดอะ ก็โอเค
พ่อเขาก็โอเค เพราะเราไปเอาพาเขาไปไม่ได้เขาก็จะไม่ยอมเขาก็จะไม่ยอมไป
แต่รักเขาอะเขาคนเล็กไง ก็มีสองคน แต่เขาเหมือนเขาเขามีปมด้อยอะ
มันเขาคิดเองอะ เหมือนแบบ หาว่านึกว่าเราไม่รักนึกว่ารักพี่ชายมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนเขามีปมด้อยอะ เราก็รักกับลูกอะ มีสองคนก็รักทั้งสองคน ญาติญาติบอกเดี๋ยวสิบ
กุมภาพันธ์นี้จะไปแจ้งความพร้อมกันหมดเลยนะฮะ
ญาติกี่คนกี่คนที่ถูกทำร้ายนะฮะถูกบ้านไหนบ้านไหน
โดนบ้างอะไรบ้างเนี่ยไปแจ้งความนะครับ คือฟังจากคุณแม่เนี่ย หลายๆเหตุการณ์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คือสงสาร รักคิดว่าดูแลได้คือสุดท้ายดูแลไม่ได้หรอกฮะ อืม ค่ะอืมนะคะ